ท่านนี้ครับนางสาวรสนาโตศิตระกูลฮะผู้สมัคร
ผู้ว่ากอทม ขี่จักรยานครับคุณผู้ชม ค่ะ
ขี่จักรยานหาเสียงครับโอ้โหเขาเรียกว่าเกือบทั่วกรุงเลยนะวันนี้นะ
เริ่มต้นจากไหนแฮปปี้แลนด์บางกะปิก่อน
แล้วลัดเลาะลัดเลาะตามถนนลาดพร้าว
เข้าซอยที่เขารู้จักกันคือซอยมหาดไทยนะซอยร้อยยี่สิบสอง
ไปทะลุถนนถนนรามคำแหงครับ
จากนั้นก็ปั่นไปที่แยกพระขนง

พระรามสี่เยาวราช
แล้วไปสิ้นสุดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
บ่ายสามโมงที่ผ่านมานี้เองครับ
จากนั้นโอ้โหยังจะโชว์ความแกร่งต่อไปนะครับคุณลสนา
จะขึ้นปลาใสที่ลานคนเมือง

นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
ส่วนผลโพลล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ

แบบสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อการเลือกตั้ง

จากจำนวนผู้ตอบแบบสำรวจ หนึ่งพันสามสิบแปด คน
โดยผลการตัดสินใจในการเลือกลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
นายชัดชาติสิทธิพันธ์นำถึง สี่สิบสอง
รองลงมาเป็นนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ สิบสองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
นายวิโรธลักษณะอดีศร ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นายสกลทีพัทยกุล ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับคุณวิโรจน์เลยนะ
และนางรสนาโตศิตระกูล สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ถ้าถามว่าแล้วคนที่เขาทำแบบสำรวจนั้นเนี่ยเขาตัดสินใจจากอะไร
ผลระบุว่าเลือกจากนโยบายของผู้สมัครครับรวมถึงประสบการณ์ในการทำงานแล้วก็ทัศนคติ
การพูดว่าพูดแล้วดูจริงใจไหมนะฮะที่ฟังฟังดูในจริงใจไหม
ส่วนถ้าได้ผู้ว่าแล้วประชาชนส่วนใหญ่ต้องการให้แก้ไข
เรื่องการจราจรเป็นลำดับแรกครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เรื่องของการจัดการความสะอาดการเพิ่มพื้นที่สีเขียว
ความปลอดภัยของประชาชนรวมถึงน้ำรอระบาย
หรือว่าน้ำท่วมขังนะครับในกรุงเทพมหานครแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
คือเรื่องของระบบสาธารณสุขครับ